เริ่มต้นจากคิดต่าง เลือกทำไม่ซ้ำใคร ในแบบของอนุพงษ์อัศวโภคิน
แม่เนี่ยเป็นคนที่สอนให้ลูกต่างคนต่างออกไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
แล้วก็อย่ามาพึ่งพาซึ่งกันและกัน
ทุกคนอยากที่จะง่ายแต่วันนี้มันตอบคำตอบอย่างหนึ่งคือ
ถ้าเลือกที่จะง่ายวันนั้นมันจะยากวันนี้
ไขความสำเร็จหลักการบริหารตลอด ยี่สิบห้า ปีของอนุพงษ์อัศวโภคิน
ในถอดสูตร รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้